คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะแหม
วัยรุ่นมาจอดติดไฟแดงอยู่ด้วยกัน
หันมองหน้ากลายเป็นเรื่องสิฮะ

ท้ายที่สุดมีการคว้ามีดมาฟันกันนะฮะ

หมวกกันน็อกเนี่ยโอ้โหหลุดเต็มไปหมดเลย

คนลักษณะเหมือนคนเมามีไหมมีฮะ

สองคนในคลิปขี่รถจักรยานยนต์
พุ่งชนท้ายรถกระบะของเขา

ใบหน้ามีเลือดไหลออกทั้งที่ปากและจมูก
ในสภาพเนี่ยคล้ายคนเมาตาปลือมากเลยคุณ

แล้วก็นายน้ำเพชรจันแสงฉายอายุสิบเก้าปีนะฮะ

ของวัยรุ่นทั้งสองคนตกอยู่กลางถนน

แล้วก็ทั้งมีดยาวนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่

เบาะรถจักรยานยนต์พบใบกระท่อมจำนวนมาก
อาวุธมีดเพิ่มเติมอีกหลายเล่ม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดฮะ
ส่วนรถกระบะได้รับความเสียหายเล็กน้อย
เจ้าของไม่ติดใจเอาเรื่องนะครับคุณผู้ชมฮะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์นายวีรยุทธ์ศรีเกษม

พร้อมให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
ก่อนหน้าที่วัยรุ่นทั้งสองจะเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามผมมาอย่างกระชั้นชิด

ฝั่งนู้นนะคนซ้อนท้ายนะที่ตาปลือ
ชักอาวุธมีดดาบไล่ฟันผมเลย
พวกผมก็ขี่กันหนีฮะหลบทัน
โดนเสื้อขาดนะฮะพวกผมขี่รถหนีต่อ

กระทั่งรถเสียหลักไปชนท้ายรถกระบะล้มลง
ผมก็ยืนยันนะครับผมไม่เคยรู้จักพวกเขามาก่อน

แต่ปรากฏว่าแหมทำไมต้องมาไล่ฟันพวกเขา
จนกระทั่งนู่นฝั่งนู้นคนเสื้อดำเขาเกิดอุบัติเหตุเอง
คุณผู้ชมมันมีนะตอนที่น้องเสื้อดำเนี่ย

น้องรู้จักเขาเปล่าเนี่ยไปฟันเขา
เขาตาปลือมากคุณลืมตาแทบไม่ขึ้นเลย
แล้วก็หันมาผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
อะไรอย่างนี้ แต่มองหน้าผมอะไรอย่างนี้
น้องคนนี้ ตาเขาจะปลือเนี่ย เห็นไหม
แต่เลือดออกปากออกหูนะ

ใช่นะครับด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ก็ทำการสอบปากคำฝั่งทั้งผู้ก่อเหตุ

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปนะ